คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับตำรวจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่า
น่าเห็นใจหรือว่ายังไงคือมีคนเขาเอาคลิปมาโพสต์ไว้ค่ะ
เขียนข้อความไว้บอกว่าเป็นรองนายกอบตแล้วยังไงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจไปขอให้ผู้ชายคนนึงที่มีตำแหน่งเป็นรองนายกอบตเขาขยับรถ
เพราะว่าไปจอดขวางอยู่ตรงที่ห้ามจอดเนี่ยมันทำให้รถติด
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่จอดนะคะไม่จอดไม่พอมีปากเสียงทะเลาะกันอีก

เอาเบอร์ผู้กำกับไหม ลูกพี่เป็นถึงรองนายก

แบงค์เนี่ยนะ คุณมันเป็นเขตห้ามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินเข้าแบงค์แป๊บนึงก่อนแล้วกันอย่าล็อกแล้วกันนะจะบอกให้รู้ เอาเงินเข้าแบงค์ เอาเงินเข้า แบงค์ไม่ได้เหรอ ทำไมอะครับ ผม ให้คุณพี่ขยับ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ผมอยากให้คุณขยับออก เป็นเขต ป๋าก็ไปขับเลี้ยว ซ้าย ไม่ได้ เดี๋ยวเอาเงิน เข้าแบงค์ก่อน
นี่ค่ะคือตำรวจบอกผมไม่ได้อยากเขียนใบสั่ง ครับ

ผมจะเอาเงินเข้าแบงค์ก่อนก็แป๊บนึงไม่ได้เหรอ

คือตำรวจก็พยายามที่จะบอกว่าเอาคุณก็เลี้ยเข้าไปจอดข้างในไหม

สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องยืนรอให้ผู้ชายคนนี้เอาเงินเข้าแบงค์
แล้วทำได้แค่เขียนใบสั่งแปะหน้ารถ
ที่มันพีคไปกว่านั้นคุณผู้ชมค่ะคือหลังจากที่อีกฝ่าย
เอาเงินไปฝากแบงค์เสร็จเรียบร้อยเดินกลับมาที่รถ
เห็นใบสั่งแปะอยู่ที่กระจกอ่าสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหมคะ

หยิบใบสั่งออกมาจากหน้ากระจกรถ
ขย่ำแล้วเครื่องลงพื้นต่อหน้าตำรวจเลยค่ะ

ทำแบบนั้นเลย ใช่ค่ะแล้วก็ขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่คือใบสั่งที่ตำรวจเขาเขียนทิ้งแปะเอาไว้หน้ารถ

เขาก็ต้องเขียนใบสั่งตามหน้าที่

เจ้าหน้าที่ตำรวจเตือนแล้วยังไม่ฟังดึงดันที่จะจอด
แถมอ้างรู้จักกับผู้กำกับอีก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงครึ่งริมถนนเทพารักษ์สภบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

บางทีก็ขยำทิ้งไปแล้วแล้วก็ขับรถออกไป
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงที่จอดเนี่ยมันเห็นเป็นสีขาวแดงนะ ใช่ไหมซึ่งสีขาวแดงคือที่ห้ามจอดถูกไหมคะ นี่ค่ะเนี่ยใบสั่งกองอยู่ที่พื้นเนี่ยตำรวจต้องเดินไปเก็บอะ อ่า ครับ ใช่ฮะ อ่า มันจะมีภาพจากกล้องวง
จรปิดอีกมุมหนึ่งของถนนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรถอีกหลายคันที่ตำรวจ

แต่พี่คนนี้เขาก็จะพยายามบอกประมาณว่าโอ้โหมาแป๊บเดียว

ไม่ต้องตามหาตัวนานนะคะเดี๋ยวชาวเน็ตจะไปขุดคุยเอา
วันนี้เขามาพบกับพนักงานสอบสวนสพบังพลีแล้วค่ะผู้ชายคนนี้

เขาบอกเขาเป็นอดีตรองนายกอบตบังปลาครับ
ยอมรับทุกข้อกล่าวหา

ใช่ค่ะคือตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาทิ้งขยะในที่สาธารณะคือขยำใบสั่งทิ้งลงพื้น

รถกีดขวางในเวลาห้ามจอด ปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท นายปราโมทคนนี้ก็บอกว่ารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลย ก็โดนเปรียบเทียบปรับกันไปลองลองฟังเสียงเขาคุยกันหน่อยดีไหมคะจังหวะที่เขามาที่โรงพักเนี่ย พี่น้องประชาชนจะเอาเงินมาเข้าแบงก์จะอะไรทำธุรกรรมจะเอารถไปจอดตรงไหนเนี่ยตอนนี้วัน
วันธรรมดาในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย รถจอดเต็มเลยก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อวานเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดครับ ผมก็เลยขอความเป็นธรรมทาง เอ่อ ทางพี่น้องประชาชนที่ได้รับข้อมูลและฟังข่าว ให้ ถ้าถ้ามองในด้านว่าผมเบ่งผมไม่ได้เบ่งผมต้องขอโทษด้วย
แต่ทีนี้ผมก็ขอความถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชน
ที่จะมาใช้บริการหน้าแบงค์เพื่อความปลอดภัยสะดวก
ก็ขอฝากให้ช่วย แก้ไขในตัวนี้

ตอนนี้หน้าแบงค์พี่น้องมาทำธุรกรรม
ไปจับเขาเนี่ยแล้วต่อไปเกิดจี้ป้นกันขึ้นมา
แล้วก็ประชาชนที่เป็นอำมพลึกอมภาษณ์
เขาไม่สะดวกแล้วจะทำยังไงกัน
ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว เมื่อก่อนเคยเป็น อืม ไม่ได้เป็น ค่ะ

ก็จอดทำธุระแป๊บเดียวคนจะมาทำธุระหน้าแบงค์อะ ครับ
ทีนี้ปรากฏว่ามีนายอเนกก่อหน้าเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงจุดเกิดเหตุ
เขาออกมาหนุนหลังรองนายกอบตคนนี้
อดีตรองนายกอบตบอกว่าอยากให้มองความสองฝ่ายนะ
อันนี้คือถนนที่เป็นกล้องของของพื้นที่เขาเนี่ย
จะเห็นว่าเวลามีรถมาจอดเนี่ยตำรวจเขาจะเขียน

แต่ตำรวจเขาบอกตั้งกี่โมงนะหลังสี่โมง
ใช่ค่ะมันจะมีเวลาระบุเอาไว้ค่ะ

แต่ความจริงขาวแดงนี่ตอนไหนมันก็จอดไม่ได้

อันนี้นี่คือคันของนายปราโมทนะคะ

ทีนี้มีนายอเนกเขาบอกว่าต้องฟังความสองฝ่ายหน่อย
วันเกิดเหตุเวลาเกิดเหตุเนี่ย

รถของนายปราโมทไปทำให้การจราจรติดขัด

บอกว่าแบบนี้มันไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยว่าที่พอเกิดเหตุเสร็จแล้ว
ย้อนสอนกลับไปเลยทีอย่างนี้ทำไมไม่จับล่ะ

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีการร้องเรียน
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนบอกรถแม่ค้าผลไม้
รถขายของต่างนานามาจอดริมถนน

ไม่เห็นตำรวจมาจับกลุ่มมาเขียนใบสั่งเลย

ค่อยมีมาการตีเส้นขาวแดงตลอดแนวเนี่ย

มันไม่มีขาวแดง ไม่มีเลยครับ ไม่มีเขาร้องเรียนครับพี่ผมโดนตั้งแต่
ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเออเขาเขาคือคือไม่อยากมีปัญหา
ผมก็ไม่อยากมีปัญหาแต่หลักความจริงครับว่ามันไม่มีติด ที่บอกออกข่าวว่ามีติดอะ
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า
ผมก็ผมก็คิดนะว่า

ก็น่าจะ
โดนตรงเยอะแหละเมื่อวานนะผมดูแล้วอะ
แต่มันเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องยึดเรื่อง

ช่วงเวลาณขณะนั้นของเขาด้วยหรือเปล่าใช่ไหม

มาตีขาวแดงตอนไหนก็ต้องไปถามกันอีกทีนะฮะ

ยืนยันว่าไม่รู้จักกับอดีตรองนายกอบตที่อยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสพบังพลี
ยืนยันว่าเป็นไปตามอำนาจหน้าที่
ไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่ฮะเราก็ตามให้ละเรื่องนี้นะฮะ